ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคุณผู้ชม

เขาบอกว่ามีเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง

และเขาทำหลังคากันแดดกันฝนกันลมให้กับจอมปลวกค่ะ

คือจอมปลวกมีหลังคากันแดดกันฝนอย่างดี

เพราะเขาบอกว่าจอมปลวกให้โชคมาตลอดเลย
จอมปลวกจะไม่ร้อนอีกต่อไป
แล้วจอมปลวกที่นี่สูงมากนะยังใหญ่

มากันเลยที่บริเวณร้านค้าปั๊มน้ำมันหลอด
บ้านเลขที่หกสิบสองหมู่สองตำบลบ้านพราน

เจ้าของบ้านหลังหนึ่งเขาทำบ้านพร้อมหลังคา
ที่กันแดดกันฝนให้กับจอมปลวก
พ่อปู่จอมทองที่ลักษณะเขาบอกว่าคล้ายกับพญานาค
แล้วก็ไปขึ้นอยู่ตรงกลางระหว่างบ้านและร้านค้า

กี่ปี สี่สิบปี

ใช่เขาก็เชื่อไงเขามีความเชื่อว่าที่ขึ้นมาเนี่ย
ขึ้นมาเพื่อให้โชคให้ลาบมาดูแลให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขทำมาหาขึ้น

ทางด้านสองสามีภรรยานะคะคุณแพทย์นะคะแล้วก็คุณบะนะคะ
เจ้าของบ้านและร้านค้าที่นี่เล่าให้ฟังบอกว่า
ปลวกที่เห็นอยู่นะมีตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ว

ที่เขามาซื้อที่ปลูกบ้านเขาก็เหมือนมีความเชื่อต่อต่อกันมาว่า
ตรงนี้คือเจ้าที่ก็เลยไม่กล้าที่จะทำลายทิ้งแล้วก็ตัดสินใจทำหลังคากันแดดให้ไปซะเลย
จะได้อยู่ด้วยกันไปแบบนี้แหละ
จนถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ยค่ะก็เปลี่ยนหลังคาตอนนั้นตอนนั้นไม่ได้เป็นหลังคาดีแบบนี้นะ
เปลี่ยนมาเป็นโครงเหล็กหลังคามุงกระเบื้องเลย
แล้วก็เล่าด้วยว่าที่ผ่านมาท่านเคยมาเตือนเรื่องโจรขึ้นบ้านบ้าง
เขาบอกอย่างนี้นะช่วยให้พ้นจากอันตรายบ้างก็มีแล้วก็มาให้โชคให้ลาบครอบครัวตัวเองอย่างต่อเนื่องต่อเนื่อง
ใช้คำว่าต่อเนื่อง มาตลอด
บ้านในพื้นที่ก็มีการแวะเวียนมาดูบ้างมากราบไหว้บ้าง
เขามีความเชื่อเดียวกันมีความเชื่อเหมือนกันว่าจอมปลวกเนี่ยจะให้โชคให้ลาบ
ก็เลยเดินทางมาขอโชคขอลาบกันที่บ้านหลังนี้กันหน่อยว่ากันแบบนั้น
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ
ดิฉันอยากรู้ว่าจะสูงขึ้นไปกว่านี้อีกไหม
เพราะว่ามันอยู่มาสี่สิบปี

ไม่เห็นยาก
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าโอเคเรื่องของความเชื่อเราก็ไม่ก้าวไก่
แต่ว่าเราก็แอบเป็นห่วงว่าถ้าปลวกมันเข้าบ้านมันจะส่งผลอะไรหรือ
ว่าตรงนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นที่อาศัยไง
มันเป็นจอมปลวกเขาก็เลยทำหลังคาคุมให้
เอาว่าไปว่าไป มาว่ากันมาฝากกันไปนะ